ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่แหมหลายคนจับตามอง
ก็คือการที่เจ้าชายลูกทุ่งพี่ก๊อตจักรพันธ์

ไอจีส่วนตัวแบบสั้นเลยอะ

นี่ดิฉันตกใจมากว่าคุณก๊อตเขาแบบว่าอบอุ่นนิ่ม
ไม่เคยเห็นพี่ก๊อตโพสต์อะไรแบบนี้ใช่ไหม ใช่

หลายคนก็สงสัยแล้วก็ถามถ่ายกันไปเลย
ถามถ่ายจากผู้จัดการส่วนตัวด้วยบอกว่า
จริงแล้วพี่ก๊อตเขามีเรื่องไม่พอใจ
กับนักร้องลูกทุ่งรุ่นน้องคนหนึ่งจริงไหม
แล้วในคอมเมนต์เนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่หนุ่มเบิ้ลปฐุมราช

เป็นผมนี่แหละ มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย
แต่ขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ โดยส่วนตัวก็

ผมก็จะรู้สึกว่าผมไปเล่นกับเพื่อน
มันจะกลายเป็นล่ามถึงตัวผมและพี่ก๊อตไปเองนำครับ
เบิ้ลก็เลยพยายามนิ่งดีกว่าครับ
แล้วก็ให้ให้ทั้งเฮากับผู้ใหญ่เพิ่นได้พ้อหน้ากันเลย

เออตามนั้นนะคะคุณผู้ชมอ่าน

ดิฉันทันอยู่ฉันฟังรู้เรื่องอยู่
ก็ประมาณนั้นคือเขาบอกว่าก็มีเรื่องแบบเข้าใจผิดกันนิดหน่อย

อยู่ด้วยกันด้วยแบบการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่แล้ว

อัปเดตเรื่องของการทำตาสองชั้นกับงัดดั้งใหม่หน่อย

ฉันกำลังจะทักว่าดูแบบว่าหน้าตาเปลี่ยนไปหรือเปล่า

ก็ทำมาห้าเดือนกว่าแล้วค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้จริงมันก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะ
แต่ว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของงานทั้งนั้นเลย
ก็เพื่องานนี่แหละเขาไม่ได้เสพติดการศัลยกรรมใด
ไม่ได้ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกจนหน้าเปลี่ยนไปนะคะ
เฮ็ดครับแต่ว่า ถ้าคุณหมอโงเ่เฮงเพิ่นแนะนำให้เฮ็ดแต่ว่าผมว่ามันอยู่ที่คนครับ สำหรับผมตอนนี้ผมบ่ได้บ่ได้อยากเฮ็ดอิหยังเพิ่มนอกจากการ ลดความอ้วนแล้วก็ลดหุ่นนี่มันดีครับ อ่าถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าเราดูแลตัวเองดีจากภายในเนาะ
หุ่นดีรูปร่างดีดูแลตัวเองดีมันก็ส่งผลออกมา

เรื่องแปลกอะไรหรอกจริงแล้ว